ใครลืมกระเป๋าหรือทำกระเป๋าตกเอาไว้ไปเอาด่วนเขาเก็บเอาไว้ให้
ต้องรีบไปเอาสิ ทุกอย่างยังอยู่ครบทุกอย่างเลย
ใครเป็นเจ้าของรีบติดต่อไปนะฮะเอาไปดูเดี๋ยวว่าในกระเป๋ามันมีอะไรกันบ้าง ครับ
มีชาวบ้านเนี่ยเขา ออกกำลังกายเนอะปั่นจักรยานไปตอนเช้า เจอ กับเขาคือ
ไปเจอตรงนี้มันมีกระเป๋าเป็นกระเป๋านักเรียนสีม่วงตกอยู่ข้าง
ถนนสายน้ำพองอุบลรัฐช่วงกมที่สองถึงสามเนี่ยคนเขาปั่นจักรยาน
ก่อนถึงปั๊มแก๊สฝั่งขาเข้าอำเภออุบลรัฐ
คนที่ปั่นจักรยานไปชื่อว่านายสังคมขาวอรุณรุ่งเป็นชาวบ้านนะ
พอไปเจออะไรขอดูหน่อยสิ
พอเปิดออกมามันมีห่อกระดาษอยู่มากมายด้วย

แล้วก็เขาก็เลยแจ้งตำรวจมาตรวจสอบ
ตามหาเจ้าของกระเป๋าเป้สีม่วงตรงนี้
ก๊อฟเล่าซะพี่หวั่นใจแล้วตอนแรกก็ว่าจะไปเอา
อ่าตอนตอนนี้เนี่ยแจ้งตำรวจไปตรวจสอบแล้ว
ตำรวจมาถึงข้างในมีหนังสือหรือเปล่าของเด็กหรือเสื้อผ้าหรือใคร
ไปเปิดดูมันเป็นห่อกระดาษครับ

มัดละ สองพัน เมตรรวมแล้ว สามหมื่น เมตร

เป็นของใครไปเอาด่วนนะตอนนี้นะครับนะฮะ
กระเป๋านี้นะฮะถูกนำไปเก็บไว้ที่สพน้ำพองแล้ว

เพื่อหาหลักฐานเชื่อมโยงไปถึงเจ้าของกระเป๋า
คาดว่าคือน่าจะเป็นพ่อค้ายาแหละครับ
ขนมาทำเป็นใส่กระเป๋านักเรียนตบตาคนต่างสามหมื่นเมตร
ระหว่างทางเหมือนจะหนีความผิดอะไรบางอย่าง
ไม่รู้ว่าตั้งใจโยนทิ้งไว้หนีความผิด
หรือทำตกระหว่างทางลำเลียงไปให้กับลูกค้าหรือเปล่า
อันนี้ไม่ทราบนะฮะพี่ตำรวจฝากแบบนี้
ใครเป็นเจ้าของกระเป๋าอันนี้สามารถติดต่อรับคืนได้ที่
สพน้ำพองตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
คุณตำรวจพร้อมให้บริการอย่างเต็มที่
แต่ในมุมของพี่นะก๊อฟพี่ว่าอีกอย่างหนึ่ง
นัดส่งยากันมันมีเสาหลักกิโลอยู่ด้วยตรงนั้น
มันนัดกันแบบนี้ครับจะส่งไว้ เสาตรงนี้เลยอย่างนี้นะ
อาจจะสื่อสารกันผิดพลาดหรือประการใดไม่รู้แหละ
ปรากฏว่าอาจจะหากันไม่เจอหรือว่าไปดูผิดที่
แต่พี่พลเมืองดีเขาไปเห็นซะก่อน ถูกต้อง
คนที่จะเอามาเอาก็เลยไม่กล้าไปเอาก็เลยปล่อยทิ้งเอาไว้แบบนี้หรือเปล่า
ยังไม่ทราบ สามหมื่นเม็ดที เออแล้วมันหลอก
หลอกเก่งนะมันใส่กระเป๋านักเรียน
สามหมื่นเมตรนี่นะถ้าเกิดหลุดไปถึงลูกค้าปลายทาง
ก็คาดว่าเป็นเยาวชนในพื้นที่ไปซื้อกันเสพนี่แหละฮะ